บินค่าไฟอะปกติบินค่าไฟรายเดือนที่มันมาถึงบ้านเราอะ

หรือบางบ้านก็จะมีกล่องไว้สำหรับใส่บิน

เจ้าหน้าที่อย่ามักง่ายสิเอาไปเหน็บตามต่อ

แล้วให้ชาวบ้านมาหยิบตามต่อเนี่ย
สมมุติที่ต่อไม้นี่นะ บ้านที่ปลูกอยู่บ้านพี่บุ๊ค ครับ
บ้านน้ำแข็งบ้านดอมอะปลูกอยู่ใช่ไหมอยู่แถวนั้นน่ะ

แปลว่าอะไรดอมก็ต้องไปเดินหาไปดูเอ้ยใช่บ้านเลขที่เราปะวะ
พี่บุ๊กก็ต้องไปดูว่านี่ใช่ของบ้านเลขที่พี่บุ๊คไหม

เขากลัวไง ฝนตกบินเปียก ปลิวหาย เปียก ปลิวหายคุณผู้ชมเชื่อป่ะมีแล้วนะ
ชาวบ้านที่แบบบินหายแล้วจ่ายค่าไฟไม่ได้โดนยกมิเตอร์โดนตัดไฟ

ก็เลยมีคำถามถามว่าทำไม หน้าบ้านทุกหลังก็มีตู้ให้หยอด
เดี๋ยวก่อนท้ายข่าวนี้ต้องชี้แจงค่ะต้องให้การไฟฟ้ามาบอก

เขาเขียนข้อความหมู่บ้านอื่นเป็นคือบ้านนาอ่างบอคะ

หน้าที่การไฟฟ้าบ้านผือเนี่ยอ่านมิเตอร์ออกบินค่าไฟ

พอมันหายชาวบ้านไม่เจอบิน
ก็หาว่าไม่จ่ายค่าไฟแล้วก็มายกมิเตอร์ออก
การทำงานแบบนี้เนี่ยโอ้โหแล้วแจ้งการไฟฟ้าไป

พอโพสต์มาทีมข่าวไปเจอสาวสวยคนนี้
ใช่คุณต๊อปค่ะคุณต๊อปจิตกัญญา
บอกว่าคุณต๊อปอยู่ที่บ้านนาอ่างนะ

บ้านเธอก็โดนเสียบใบ ค่าไฟ่ ไว้แบบนี้เหมือนกัน ใช
ก็คิดดูสิเจ้าหน้าที่อ่านมิเตอร์เสร็จปั๊บ

คือเหมือนกับบ้านคนละหลังที่ต่อไม้ตรงนี้ค่ะ
หรือไม่ก็ไปไว้ที่รั้วหน้าบ้านหลังที่ไม่มีคนอยู่
คุณต๊อบบอกว่ามันมักง่ายมันมักง่ายทำไมมักง่ายแบบนี้

ไอ้กล่องเสียบบินค่าไฟแต่ละหลังแต่ละหลังก็มี

บินไปเหน็บไว้กับสายไฟตรงหม้อมิเตอร์บนเสา

พอทำแบบนี้เนี่ยลมมันพัด
อ้าวเดี๋ยวก่อนนี่มันพัดมาแล้วนี่โดนขยำด้วยเหรอ
ของบ้านไซส์เนี่ยบ้าน หรือว่าของบ้านอื่น
ดูเสร็จแล้วขยำจะทิ้งเหรอหรือ
คือพอบางคนเขาก็ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรกันแน่
หรือว่าคุณน้ำแข็งมาหยิบบินบ้านผมไปแล้วบอก

น้ำแข็งจะไปจ่ายค่าไฟให้บ้านพี่บุ๊คเลยด้วยซ้ำ
แต่ทีนี้พอเจอแบบนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาไม่มีบินไปจ่ายค่าไฟใช่ป่ะ
ก็อ้าวพอไม่ได้ไปจ่ายก็โดนหาว่าไม่ยอมจ่ายค่าไฟ
มาตัดไฟมายกมิเตอร์เสียเวลาเดินทางไปต่อมิเตอร์อีก
แล้วเขาบอกว่าจริงมันไม่ใช่ความผิดของเราไม่ใช่เหรอ
แล้วมันเคยเกิดแบบนี้ขึ้นแล้วต้องถามไหม
ต้องถามไหมอยากรู้ไหม ใช่ เออการไฟฟ้าเนี่ย
เรื่องนี้นะจริงเป็นเรื่องง่ายที่ชาวบ้านเขาสงสัย
จริงอยากเห็นหน้าจังเลยเจ้าหน้าที่คนไหน
ที่เอามาเสียบแบบนี้ค่ะ
ไปถามผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ผู้จัดการยุทธนาพลประเสริฐนะคะก็บอกว่าพอรู้เรื่องเนี่ย
ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วนะ
แล้วยืนยันกับชาวบ้านจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

ต้องบอกมาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เขาเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่เขาไม่ใช่คนในพื้นที่
มันก็เลยเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ผมยอมรับแหละว่าที่เขาทำแบบนั้นมันดูมักง่าย
มันไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในงานด้านบริการลูกค้าเลย
ผมเลยประสานไปยังบริษัทรับเหมาแล้วนะ
ว่าให้เปลี่ยนพนักงานอ่านมิเตอร์คนใหม่เลย
แล้วการลงโทษล่ะก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของต้นสังกัด

ว่าจะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่คนนั้นอย่างไร
บางคนบอกว่าดูเป็นเรื่องเล็ก

ถ้าใบมันหายเนี่ยแล้วเราก็ต้องตามไปถึงนี่กฟภไปถึงอะไรนะที่ต้องจ่ายไฟฟ้าอีก

อันนี้เนี่ยคือหลังจากนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของของเรา

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเหน็บในตู้ในตู้จดหมาย
จะตามไปดูให้ว่าบินค่าไฟมันปลิวไปไหนหรือเปล่า

ช่วยมาควบคุมพฤติกรรมน้องหน่อยนะ เอาไป